ไปดูเรื่องของวงการสงฆ์กันหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีภาพภาพหนึ่ง
ที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลแล้วคนวิภาควิจารณ์กันหนักมาก
แล้วก็ใช้สังคาติทองคำพาดบ่า
เพื่อร่วมพิธีเถราพิเศษชั้นพระราชครูแห่งเมืองยองที่พม่าค่ะ

ของจริงหรือเปล่าทองจริงหรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
คือมูลค่าของทองอะไรต่างนานาเนี่ย
ว่าอันนี้ไม่ใช่เครื่องแต่งกาย ตามหลักของสงฆ์ที่ควรจะมี ของพระ
ใช่ไหมฮะแล้วครูบาอริยชาติก็ถือว่าเป็นพระเกจิชื่อดังรูปหนึ่งในพื้นที่ทางภาคเหนือ ซึ่งเขาก็จะ คนนับถือกันเยอะมาก
คำว่าครูบานะครูบารุยชาตินี่อายุตอนนี้ก็สามสิบแปดปี เป็นชาวเชียงใหม่โดยกำเนิดเลยครับ ค่ะ
ก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเป็นภาพของครูบาอริยชาติอริยจิตโตหรือว่าพระภาวนารัตนญาณ
เจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณในอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย เข้ารับการประกอบพิธีเถราภิเษก
งกุฎทองคำหนักสี่สิบเจ็ดบาท
คนก็เลยเข้ามาวิภาควิจารณ์กันเยอะค่ะ
หลังมีกระแสวิภาควิจารณ์เยอะแบบนี้พระรัตนมุนีรักษาการเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย
ก็เลยมีหนังสือถึงพระมหาสุบันมหาคัมภีโรเจ้าคณะอำเภอแม่สวย
ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อย
เนื้อหาเนี่ยนะคะระบุบอกว่าตามที่มีสื่อออนไลน์ทาง เฟซบุ๊ก เสนอว่า
พระภาวนารัตนยานเข้ารับการยกยอราชครูเมืองยอง
มีการสวมมงกุฎทองคำพาดแผ่นทองคำบริเวณบ่าซ้าย
สร้างความสับสนให้กับผู้คนทั่วไป
ขอเจ้าคณะอำเภอแม่สวยตั้งคณะกรรมการเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วรายงานผลให้ทราบด้วย
ทีมข่าวเราก็เข้าไปดูใน เฟซบุ๊กแฟนเพจวัดแสงแก้วโพธิญาณนะคะ
เขาบอกว่าก็มีการโพสต์รูปภาพเองเลยนะ

ข่าวมงคล พระสมเด็จอาชญาธรรม สังฆนายกแห่งเมืองยองรัชฉานประเทศพม่า
มอบหมายให้คณะศรัทธาเป็นตัวแทนมากราบอาราธนาพระครูบาอริยชาติ
เข้ารับการยกยอสมณศักดิ์เป็นพระราชครู รับมงกุฎทองคำ สังคาติทองคำ
และแผ่นสุวรรณปัตย์หรือว่าแผ่นจารึกทองคำ
กระทำพิธีตามแบบประเพณีชาวไทยลื้อเมืองยองณพระธาตุหลวงจอมยอง
ที่เมืองยองรัชฉานประเทศพม่าในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพัน
อย่างที่บอกค่ะว่าก็ลงเองแล้วก็มีการระบุรายละเอียดชัดเจนเลย
ทีนี้อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่าพระครูบาอริยชาติเนี่ยเป็นพระเกจิชื่อดัง
ถ้าใครจำกันได้ครูบาอิริยชาติเคยเดินทางไปประกอบพิธีอธิษฐานจิต
อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้าแม่นางนอนเพื่อขอให้เปิดทางให้เขาค้นหากลุ่มเด็ก

ทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้จากนายจตุรงค์จงอาสานักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนา
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นนะคะว่า
ที่ครูบาอริยชาติเข้ารับการยกยอสมณศักดิ์เป็นพระราชครูและรับมงกุฎทองคำนั้นไม่เหมาะสม
เพราะถึงแม้จะเป็นประเพณีท้องถิ่น
แต่ครูบาอริยชาติได้รับสมณศักดิ์เป็นถึงพระราชาคณะหรือว่าเป็นถึงเจ้าคุณแล้ว
ต้องรักษาไว้ซึ่งวัดปฏิบัติที่ถูกต้อง
ที่ผ่านมาพระราชาคณะรูปอื่นที่ได้รับสมณศักดิ์ของต่างประเทศ
ก็ไม่มีใครเดินทางไปร่วมพิธีที่แตกต่างออกไป
เพราะรู้อยู่แก่ใจดีว่ามันไม่เหมาะสมกับพุทธศาสนาของไทยค่ะ พระในสังคมณฑลไทยเนี่ยควรจะต้องไม่ทำแต่นี้ว่าเราเข้าใจว่าพระบางรูปอาจ

คือถามว่าการทำตัวอย่างนี้

จะเป็นทองแท้ สี่สิบหก บาทอย่างที่เป็นข่าวจริงไหมก็ตามเนี่ย
ล้วนอาบัติทั้งสิ้นไม่ว่าจะอาบัติเล็กหรืออาบัติกลาง
แต่ทุกอย่างล้วนจะอาบัติทั้งสิ้นครับ
คุณได้ดูไหมว่าพระผู้ใหญ่คุณเจ้าคณะหนคุณในอดีต
เวลารับสมณศักดิ์ที่ต่างประเทศเขาทำตัวยังไง
ถ้ามันเป็นวัตถุอนามาตรเรารับไม่ได้เรามีปากเนี่ยเราเป็นพระ
เราไม่ได้เป็นใบ้เราบอกเขาได้ไหมว่าเราไม่สามารถครอบหัวเราได้
มันเป็นวัตถุอนามาตามความเชื่อเรา
ไม่ใช่ว่าเราจะต้องลดตัวทำทุกอย่างและคนอื่นจะมองยังไง
คุณเห็นแก่ทองคำแท้หนักสี่สิบหกบาทเหรอคุณเห็นแก่สังคติทองคำเหรอ
คุณเห็นแต่เงินที่เขาเอามาใส่บาทคุณเต็มบาทเหรอสรุปจุดยืนของคุณคืออะไร
นอกจากเรื่องนี้แล้วนะคะนายจตุรงค์ก็ยังพูดไปถึงอีกเรื่องหนึ่งด้วย
คือเรื่องเครื่องลางของขลังของครูบาอริยชาติค่ะ
ก็ครูบาอริยชาติมีการทำเครื่องรางของขลังขึ้นมาด้วย

มีทั้งแบบเนื้อทองคำเนื้อพิงโกเนื้อเงิน
ราคาก็นู่นเลยค่ะหลักหมื่นหลักพันแทนที่จะทำเป็นพระเครื่อง
สังคมสงฆ์เราเนี่ยเมื่อเรามีคำสั่งชุดไหนออกมาเนี่ย
มันได้ถูกนำมาปฏิบัติใช้จริงแค่ไหน
แล้วถามว่าอย่างนี้คุณปล่อยมาได้ยังไง
แล้วคุณไม่ได้ขายวัตถุมงคลประเภทพระเครื่องอะไรนะ

แหวนทองคำแหวนเงินแหวนนั่นแหวนนี่แหวนทองชมพู
แค่วิธีคิดคุณมันก็ผิดหมดแล้ว
ไม่สมกับความเป็นเจ้าคุณผมบอกเลย
ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
จะมีกำหนดรายงานผลที่เจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเนี่ย
ขอส่งให้ตรวจสอบเรื่องข้อเท็จจริงประเด็นนี้ไว้

หรือว่าคำแถลงอะไรจากครูบาอริยชาติค่ะ